ความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงกันหน่อยครับก่อนลุยเนชั่นส์ลีก
สัปดาห์สองเกมแรกเจอเยอรมนีนะครับคืนนี้ตีสาม
ครึ่งก็มีการลงฝึกซ้อมต่อเนื่องทางโค้ชด่วนก็บอก
ว่ามีการเปลี่ยนเสิร์ฟเนี่ยนะครับคือกรณีตอนนี้ไทยไม่
ค่อยไหลลื่นทำให้สัปดาห์นี้พยายามเน้นมากขึ้นใน
เรื่องของการเปลี่ยนเสิร์ฟขณะที่เยอรมนีก็ต้องยอม
รับว่าพัฒนาให้ดีขึ้นรวมถึงรูปแบบการเล่นก็มีความ
เร็วมากขึ้นมีการบล็อกที่รูปร่างนักกีฬาก็สูงใหญ่อยู่
แล้วส่วนปียนุษแป้นน้อยครับกัปตันทีมก็บอก
ว่าเกมกับเยอรมนีจะไม่ประมาทซึ่งจะเน้นเรื่อง
ของการรับเสิร์ฟมาก่อนนะครับเป็นลำดับแรกครับ
เยอรมันนะคะเราก็จะไม่ประมาทแล้วก็ทำเกมทีมของ
เราให้ดีค่ะแล้วก็ที่สำคัญเราจะเน้นการรับเสิร์ฟ
พรุ่งนี้ก็คือเราต้องโฟกัสตั้งแต่สิ่งแรกคือการรับเสิร์ฟแล้วก็
ค่อยค่อยเป็นระบบของเราไปค่ะ มั่นใจค่ะเพราะว่าเราเอ่อ
มานี่เราก็แก้ไขข้อบกพร่องของเราจนแบบว่ามัน
เริ่มดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ส่วนสถิตินะครับห้าครั้งหลังสุดในการเจอกับ
เยอรมนีนะครับชิงแชมป์โลกล่าสุดไทยแพ้ไปหนึ่งต่อสาม
ตเนชั่นส์ลีกนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดไทยชนะสามต่อหนึ่งเซตแล้วก็
นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยไทยแพ้ หนึ่งต่อสาม เซตครับ